มาดูเหตุการณ์ขัดแย้งกันบนท้องถนนบ้างครับ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบรถอีกคันนึงมา
เป็นรถเก่งพยายามปาดหน้าด้วยปาดหน้าไม่พอ
เอามือทุบกระจกรถบอกให้ลงมาคุยกันครับ

เออ จอยโทรเรียกตำรวจดิ จอยอย่าเปิดรถนะ โดยโครงการ ได้โทรอยู่ ฝากไว้ก่อน
เฮ้ย

แจ้งโทรแจ้งตำรวจพี่จ๊ะ
มุ่งหน้าไปตรงสี่แยกประชานุกูลค่ะอยู่ฝั่งฝั่งจากบางซ่อนเลี้ยวมาค่ะ
พี่เร็วๆหน่อยได้ไหมอะพอดีว่ามันติดอยู่กลางถนนเราทำอะไรไม่ได้เลยอะ เงินฝากปลอดภัยเพราะ อี พี เอ คุ้มครองให้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะตัวนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาจอดมอไซค์ขวางรถเราไปไม่ได้
พอดีว่าน่าจะเป็นสามีเก่าของของพี่ของพี่ที่ทำงานนะคะ
มันยังไงกันล่ะแล้วเขามาทำไม
เขาเป็นสามีของเพื่อนที่ทำงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดแถวก่อนถึงสี่แยกประชานุกูลครับ
ผู้หญิงที่เขาอยู่ในรถเนี่ยเขาก็ไม่ลงไปจากรถนะ
ก็ดูกลัวน่าจะเกิดอันตรายก็เลยอยู่ในรถแล้วโทรแจ้งตำรวจครับ
พอเธอขับต่อไปชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอีก
ตลอดทางเนี่ยคนในรถก็ใช้มือถือถ่ายไว้ตลอด
ผู้ชายคนนี้พยายามจะขวางรถให้คนในรถลงมา
แล้วก็บอกข้อความว่าเราไม่รู้จักเขาคือใคร
มาขับรถตามแบบนี้คือน่ากลัวมากเกิดมา

แต่ประโยคที่บอกว่าตอนท้ายนะครับ
บอกว่าน่าจะเป็นสามีเก่าของพี่ที่ทำงาน
นั่นหมายความว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

พยายามจะโบกพยายามจะเรียกแล้วให้คนในรถจอดรถแล้วลงมาพูดคุยกัน
คาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเรื่องทะเลาะกัน
ระหว่างผู้หญิงในรถนี่แหละกับผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค
ซึ่งน่าจะเป็นอดีตสามี
ค่ะ เออแต่ไม่รู้นะฮะว่าหลังจากนี้มันเคลียร์กันยังไงต่อนะฮะ